ผมเคยขีดเส้นใต้ไว้ในรายการนี้ว่า
ถ้ากระบวนการยุติธรรมชั้นต้น

หรือชั้นพนักงานสอบสวน
ทำงานอย่างจริงจังและมีประสิทธิภาพ
จะแก้ปัญหาความไม่ยุติธรรมในสังคมได้เยอะ
จะแก้ปัญหาคดีไปลกโรงลกศาลได้เยอะ

คดีที่เป็นข่าวมาสองสามวัน
และเมื่อช่วงเบรกแรกก็เป็นข่าวไปแล้ว
และวันนี้ก็เป็นหัวข่าวหนังสือพิมพ์

คลิปม่านรูดโอละพ่อ
เจอสามข้อหานุ่มแบงค์แจ้งเท็จกันโชคทรัพย์

นี่ถ้าพนักงานสอบสวน

แล้วก็สอบทั้งฝ่าย

แล้วก็สอบเจ้าของโรงแรม
แล้วก็ทำสำนวนส่งอายการ

แล้วเมื่อไหร่จะตัดสินก็ไม่รู้
แต่นี่เพราะพนักงานสอบสวนเขา
เขาทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ
และข่าวนี้ก็เป็นข่าวใหญ่

เป็นเรื่องกุขึ้นมา

ยอมรับว่ากุเรื่องขึ้นมา
แล้วมันก็กลายเป็น

ไม่ว่าชายไทยหรือชายชาติไหน

ก็ต้องบุ้ยว่าเป็นรูปคนหน้าเหมือน

ตัวเองไม่ใช่ของตัวเองด้วย

แล้วเจ้าของโรงแรมจะฟ้องกลับหรือไม่

ไม่มีใครไป ไปพักเลยครับ

ถ้าคิดว่ามีกล้องอยู่ในโรงแรม

ตัวเองก็ตกเป็นผู้ต้องหา

นี่เพราะพนักงานสอบสวน

สอบไปสอบมาจนจบว่า

กระบวนการยุติธรรมในชั้นตำรวจเนี่ย

ที่ไปรกโรงลกศาลอย่างที่ว่า

ครูปรีชากับหมวดจรูนแล้วเนี่ย

ตามกันมาเป็นแถวเลยครับ

นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่ง

ถ้าตำรวจเอาจริงเอาจังเหมือนกับตำรวจ รายที่เพชรบูรณ์เนี่ย

แต่นี่ตำรวจก็ทำไปตามระเบียบ
แล้วสุดท้ายก็ไปเกี่ยวกับเขาด้วย
เพราะว่าไปถ่ายเอกสารสำนวนให้การอะไรต่าง
ในชั้นสอบสวนเนี่ยไปให้อีกฝ่ายหนึ่ง
เรื่องก็เป็นเรื่องแล้วหลังจากนั้น
ก็มีคนไปแจ้งความเรื่องว่าตัวเองถูกเบียดบังถูกขโมย
อะไรต่ออะไรเยอะแยะเกี่ยวกับเรื่องหวยนี่แหละ

เพราะตำรวจไม่ทำเสียให้เบ็ดเสร็จในชั้นพนักงานสอบสวน
ถ้าสอบกันเบ็ดเสร็จทำให้จริงจังเอาให้มันรู้เรื่องเลย
ใครแจ้งความเท็จคนนั้นผิดต้องเข้าคุก
จะไม่ใครกล้าครับ นี่ยังไม่รู้ว่าจะไปกันถึงไหนนะ
ครับ เรื่องถูกหวยเนี่ยทุกวันนี้คน คนที่ซื้อหวยก็ ก็มีความรู้สึกว่า
พอถูกรางวัลขึ้นมาใครจะมาแจ้งความอะไรหรือเปล่า
นี่เขาก็ส่งกันในโลกออนไลน์ว่าเดี๋ยวนี้ ไปซื้อหวย
แล้วปรากฏว่า ไปพลิกดู เอ๊ะข้างหลังมีปั๊มเป็น เป็นปั๊มตรายางไว้
มีชื่อมีนามสกุลมีหมายเลขโทรศัพท์

ถ้าสมมุติว่าใครซื้อไปแล้วถูกขึ้นมา
แล้วคนที่มีชื่อมีโทรศัพท์อยู่
อ้างว่านั่นเป็นหวยของเขา

ผมถามเรื่องนี้กับดรธนวัฒน์พลวิชัย
ซึ่งเป็นกรรมการบอร์ดสลาก

หวยอยู่ในมือใครคนนั้นเป็นเจ้าของ
เว้นแต่ว่ามีคนไปแจ้ง
และมีพยานหลักฐานชัดเจน

ฉะนั้นลอตเตอรี่ที่ประทับตราแม่ค้า
ไว้ข้างหลังพร้อมเบอร์โทรศัพท์

ถ้าแม่ค้าคนนั้นจะมาฟ้องร้องเอาทีหลังว่า
ฉันเป็นเจ้าของลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัล

ใบอื่นเธอก็ปั๊มตราไว้เหมือนกัน

เพราะว่ามีคนถามเรื่องนี้มาเยอะในโลกออนไลน์ว่า
เอ๊ะตกลงถ้าไปซื้อลอตเตอรี่
แล้ว แล้วมีประทับตรา อยู่ข้างหลังอย่างนั้นเป็นชื่อ
แม่ค้าขายหวยที่ไปรับหวยมาเนี่ย

แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า
ความโลภของคนเนี่ยทุกวันนี้

ทำไมคนจึงหลอกลวงกัน ง่ายกว่าในอดีต

คนยิ่งอยากจะได้เงินโดยวิธีการแปลก
รายการนี้ได้พยายามจะก่อติดมาเป็นระยะระยะ
เรื่องการหลอกลวงกันโดยแชร์ลูกโซ่
ภาพที่เราเห็นชินตาก็คือ
เนี่ยท่านดูในภาพสิ

จะมีกลุ่มคนมีชาวบ้าน
แล้วมาร้องเรียนเป็นระยะ
เรื่องถูกหลอกถูกโกง

คิดเรื่องใหม่ขึ้นมาอีก

แต่คนพวกนี้ก็มีวิธีการ

เอาคนก็เชื่อต่อไปอีก
เวลานี้ประมวลกันแล้วเนี่ย

เยอะมาก เยอะมาก

มันทำไมล่ะครับไม่สิ้นไม่สุด

หนึ่งความโลภของคน
ที่คิดจะหลอกลวงคน

แล้วถ้าติดคุกติดคุก

หลายกระทงเยอะแยะแต่ว่า
ตามระเบียบก็คือว่า

ทำตัวเป็นนักโทษชั้นดี

เราเป็นประเทศที่
ถูกหลอกลวงกันมากที่สุด
ทำไมเราจึงเป็นประเทศที่

มีเท่าแก่มีเท่าแชร์ลูกโซ่

มีทั้งหมดเกือบยี่สิบหน่วยงานนะครับ

เรื่องผมเริ่มต้นด้วยว่า
เรื่องนี้ถ้าตำรวจเอาจริงเอาจัง

เรื่องของคดีลูกโซ่

เรื่องนี้ถ้าเจ้าหน้าที่เอาจริงเอาจัง
มันไม่เกิดอย่างนี้ครับคุณกอล์ฟครับคุณมินครับ
ทุกเรื่องนะฮะต้องฝากไว้กับเจ้าหน้าที่เลย

ถ้าเกิดว่าการทำงานเป็นมาตรฐานเดียวกัน